เหตุการณ์ที่ภรรยาหลวงเขาบอกว่าภรรยาน้อยของสามีเนี่ย
ที่ว่าสามีแอบไปคบหาจนถึงขั้นมีลูกด้วยกันเนี่ย

ฝั่งภรรยาหลวงบอกวันนั้นทนไม่ไหวจริงมาถึงคอนโดแล้วป้อมรอปภเนี่ยไปทำร้ายเขา

ล่าสุดทางหญิงสาวชุดชมพูที่ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาหาว่าเป็นภรรยาน้อยเนี่ย

ที่นครปฐมนะฮะสพพุทธมนตร
และวันนี้ทางฝั่งของภรรยาหลวงมาพร้อมกับทนายความนะครับ
ทนายชายพัฒน์หรือว่านายอนุสรอสุรพงศ์
หลังจากที่ไปพบพนักงานสอบสวนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ทนายชายพัฒน์บอกว่าวันนี้พาลูกความก็คือฝั่งของภรรยาหลวง
ที่ตามในคลิปไปหาอีกฝั่งหนึ่งเขาถึงป้อมรบพอแล้วก็มีการลงไม้ลงมือกันเนี่ย
พามาให้ปากคำกับตำรวจในส่วนของกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะ
แต่ว่าในส่วนของภรรยาหลวงเองเนี่ยเขามีการดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของทางแพ่งอยู่
เกี่ยวกับของผู้หญิงอีกคนนึงของสามีก็ต้องฟ้องร้องกันต่อไปตามกฎหมาย
ส่วนเหตุการณ์ ที่ภรรยาน้อยเอาหลักฐานที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทนายชายพัฒน์บอกว่าลูกความที่มาวันนี้ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหานะฮะ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าต้องรอให้ฝั่งทางภรรยาหลวงที่เป็นลูกความของเขาเนี่ยไปตรวจร่างกายเหมือนกัน
มันเหมือนกับมีการทำร้ายร่างกายกันไปมาอะไรหรือเปล่า
ก็เลยจะรอการตรวจร่างกายของทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยก่อน
วันนี้ก็สอบข้อเท็จจริงครับทางทางฝ่ายเราไปเบื้องต้น
แล้วก็เดี๋ยวส่งพี่เขาไปตรวจบาดแผล
เพราะว่าวันนั้นก็มีการโดนทำร้ายอยู่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวก็จะเรียกฝ่ายนั้นมาสอบแล้วก็ดูว่าบาดแผลพฤติการแล้วก็พยานหลักฐานทั้งหมดครับ
มีประเด็นที่อีกฝั่งหนึ่งเขาโพสต์ลงโซเชียลนะฮะ
ลักษณะประมาณว่าแล้วพบกันนะคะ
คนเก่งจัดแค่โทรตามเสียงสั่นแล้วหนึ่ง

คือทางฝั่งของภรรยาหลวงที่มาเนี่ย
เขาบอกว่าวันนี้มาตามขั้นตอนนะที่ตำรวจเนี่ยประสานติดต่อมาให้ปากคำ

หลังจากเกิดเหตุที่มีการลงไม้ลงมือกัน
ฝั่งคู่กรณีได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้อะไรออกมาหลายอย่าง
แล้วก็เนี่ยแหละฮะ
เธอบอกคู่กรณีไม่ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้อะไรออกมา
มีเพียงโพสต์ล่าสุดตามที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ซึ่งทางฝั่งของภรรยาหลวงบอกว่าเธอก็อยากฝากไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะเธออยากออกมาเคลียร์นะเธออยากเคลียร์เธอยืนยัน อืม ไหมคะว่าเอ้ยเขาก็ฟ้องเรานะในฐานะที่เราไปบุกไปทำร้ายเขาก่อน ก็ผิดก็ว่าไปตามผิดอะค่ะถูกก็ว่าไปตามถูก
ก็ต้องยอมรับในการกระทำแล้วก็เคารพในกฎหมายในส่วนของ ผลกระทบก็คือส่วนใหญ่จะได้กำลังใจอะค่ะจากทีมเมียหลวงนะคะแล้วก็ทำให้เราก็มีกำลังใจนะคะก็ต้องขอขอบคุณสื่อแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจ
ขอบคุณมากเลยก็ฝากไปบอกว่าคือถ้ามีอะไรอะค่ะถ้าคนจริงอะค่ะก็มานัดเจอกัน
มานัดเจอกันต่อหน้าคุยกันปรับความเข้าใจกันเรื่องมันจะได้ไม่บานปลายนะคะเอ่อ
ไม่ใช่โพสต์กันไปโพสต์กันมาค่ะถ้าเกิดว่า อยากจะให้เรื่องมันจบก็นัดมาคุยกันได้ค่ะ
ทางนี้ก็ยินดีคุยด้วยปรับความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เรื่องจะได้จบนะคะ
นี่ทางฝั่งของคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นภรรยาหลวงนะ
เขาบอกเขาพร้อมปรับความเข้าใจพร้อมคุยพร้อมเคลียร์กัน
อีกฝั่งหนึ่งเราก็ติดต่อสอบถามไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธอไม่กังวลเรื่องคดีความนะ
เพราะเธอมีหลักฐานชัดเจนที่ให้กับตำรวจไปหมดแล้ว
การโดนทำร้ายร่างกายตรงนี้เธอบอกเธอมีหลักฐานชัดเจน
ส่วนที่อีกฝั่งหนึ่งคือคือภรรยาหลวงบอกว่าอยากจะเคลียร์อยากจะเจรจาเนี่ย
เธอมองว่าถ้าคนอยากเจรจาเขาคงไม่เข้ามาทำร้ายกันขนาดนี้มั้ง

มีอารมณ์แค่ไหนก็ตาม แต่เขาแต่เขาก็อ้างว่าเราอะวิ่งไปบอกรอปภไงว่า

นี่นั่นแล้วเขาก็เริ่มก่อนเขาก็ยอมรับ อ่าใช่เพราะว่าเขาไม่ได้มาหาหนูแค่ครั้งสองครั้งไงคะพี่เขามาประจำ อย่าง

ไม่อยากนัดเคลียร์เหรอหรือให้เขามาขอโทษหรือยังไง ไม่ไม่ต้องค่ะก็คืออันเนี้ยก็คือ
ไปเจอกันที่ศาลเลยคือถ้าอยากคุยอะไรนะคะ ในส่วนของคดีนี้นะคะ คือมันเป็นทำร้าย
อ่ามันเหมือนกับมันต้องแยกเป็นสองเรื่องอะ

แต่หมินประมาทหรืออะไรที่ว่าตรงนั้นก็แล้วแต่จะแยกกันฟ้องหรือยังไง
ว่าภรรยาหลวงภรรยาน้อยอะไรก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอะไรก็มันมันแยกเป็นหลายคดีในกรณี